เอาล่ะก่อนจะอ่านข่าวนี้ชวนคุยก่อน

เคยไปอยู่ที่ไหนหรืออยู่ตามสี่แยก
แล้วมีเด็กแต่งชุดนักเรียนยืนหรือเดินเอาของมาขายไหม

รู้สึกและปฏิบัติต่อยังไง

ถ้าไหวผมก็จะเหมาเลยนะ

ส่วนตัวผมไม่เหมือนน้องทั้งสองคนเลย

คือเราอยู่ในข่าวเยอะ

แล้วก็เข้าใจว่าเรากำลัง

แล้วคุณผู้ชมว่าน้องคนนี้เขาหารายได้พิเศษเอง
หรือเขาอยู่ในขบวนการของอะไร คลิปนี้นะครับถ้าเป็นคนแถวนั้นก็จะเห็นชินตา ค่ะ
ที่จะเห็นหนูน้อยตัวเล็กนิดเดียวนะใส่ชุดนักเรียนนะ
ออกมาเดินเร่ขายของในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบริเวณแยกเอกชัยถนนบางบอนนะครับ
ดึกดื่นดึกดื่นเกือบทุกคืนแหละ หลังจากขายของที่จุดแรกพักหนึ่งนะครับ
จากนั้นจะมีจักรยานยนต์พ่วงข้างมารับเด็กขึ้นรถและสังเกตว่าในรถพ่วงข้างนั้นนะนะ
จะมีเด็กอยู่ด้วยนะฮะอีกหลายคนเลย นั่งตระเวนเร่ขายของไปที่อื่นนะครับ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนำเรื่องนี้มาตีแผ่และโพสต์ข้อความบอกว่า
คลิปนี้เนี่ยนะฮะ เห็นแล้วรู้สึกอย่างไรทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะเลยครับ
ส่วนใหญ่เคยเจอเด็กนะครับใช้ความสงสารมาเร่ขายของแบบนี้
ทำได้แค่ปฏิเสธไปแต่เพื่อไม่สนับสนุนให้ใช้แรงงานเด็กแบบนี้
บางคนก็ตั้งคำถามว่า เด็กขยันช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน
มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอ แต่ค่ำมืดดึกดื่นแบบนี้ ใช้เวลาที่เด็กมาเดิน
ใช่เวลาที่เด็กจะมาเดินเลขขายของหรือไม่ ทำแบบนี้เข้าข่ายการใช้แรงงานเด็กผิดกฎหมายหรือไม่
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลและตรวจสอบเรื่องนี้โดยเร็ว
ยิ่งคนเมืองหรือเมืองใหญ่จะเจอลักษณะแบบนี้
คือถ้าเป็นเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงครอบครัวช่วยพ่อแม่หรือว่า
ยังไงอะหารายได้พิเศษอะไรอย่างนี้พี่ช่วยนะ
แต่บางทีเรามองแล้วเราจับสังเกตได้ว่ามันก็มีอะไรที่ผิดปกติเหมือนกัน
ไม่งั้นวงจรของการใช้แรงงานเด็ก
หรือว่าขอทานเด็กแบบนี้
มันจะเวียนไหว้ตายเกิดอยู่ในสังคมไทยนี่แหละ
มันเป็นวงจรอุบาต แต่ก็อีกอะก็เห็นบางทีก็สงสาร
จริง คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาโดนหลอกมาหรือเปล่า
เขาก็ช่วยไปเท่าที่ช่วยได้ ครับ